พูดถึงคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีก่อนที่จะเดินทางไปที่นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
เดินทางออกจากประเทศไทยในช่วงเย็นวันนี้เนี่ยนะครับ
วันนี้ก็มีภารกิจหลายต่อหลายอย่างที่ทำเนียบรัฐบาล
นะครับการประชุมคอรมอปกติแล้วเกิดขึ้นวันอังคารก็ต้องมาประชุมในวันนี้
รวมทั้งวันนี้นะครับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนั้น
มีโอกาสได้เจอกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านนี้ครับ
ชาติสิทธิพันธ์นะฮะอาจารย์ชัชชาติเนี่ยนะครับเนี่ยได้มีการเจอ ใช่ใช่ แต่ว่าผมว่าคุณเศรษฐาน่าจะสักร้อยเก้าสิบสอง ท่านสูงพอๆกันเลยนะ สองคน
ศรษฐาเนี่ยพูดด้วยนะนะครับหลังจากที่เปิดโอกาส

ทำเนียบรัฐบาลหารือแลกเปลี่ยนครับการบริหารราชการของกรุงเทพมหานครและรัฐบาล คุณเศรษฐาเนี่ยบอกว่ารู้จัก

เคยแนะนำให้คุณชาติชาติลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีไปเลยนะฮะ
แต่ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าอ้าวมาวันนี้
มาเจอกันในบรรยากาศในบทบาทที่มันแตกต่างกันไปค่ะ
นายชัชชาติเนี่ยคือคนสำคัญที่คิดถึงเป็นคนแรกๆ

ย้ำว่ารัฐบาลนั้นพร้อมสนับสนุนการขับเคลื่อนทุกนโยบายของกรุงเทพมหานครครับ
วันนี้ผมผมวันนั้นจริงๆแล้วก็ไม่คาดก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีอย่างบรรยากาศวันนี้ ที่เรามานั่งคุยกันอย่างพี่ๆน้องๆได้นะครับ หน้าที่รัฐบาล
ก็คือสนับสนุนท่านผู้ว่าชัชชาติให้แก้ไขปัญหา อย่างน้อยๆก็ quick win เข้ามาก่อนอะไรทำได้ทำก่อนนะครับ โดยที่อาจจะใช้งบประมาณน้อยหรือไม่จำเป็นต้องใช้ต้องใช้งบประมาณเลย
เป็นเรื่องของการประสานงานระหว่างหน่วยงานราชการที่ขึ้นตรงอยู่กับผมเองนะครับ ซึ่งให้ท่านเหล่านั้นเนี่ยมา support ท่านผู้ว่าชัชชาติในเรื่องของการจราจร นะครับ หรือเรื่อง อาชญากรรม หรือเรื่องรถติด

ซึ่งสามารถบรรเทาลงไปได้ผมใช้คำว่าบรรเทาลงไปได้
จากการประสานงานที่ที่ดีกว่า
ขณะที่อาจารย์ชัชชาตินะฮะคือคืออาจารย์ชัชชาติ
เคยพูดประโยคนี้นะผมว่าน่าสนใจนะครับ
เคยได้ยินว่าเขาบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยตัวกรทมเนี่ยนะคุณกระเต็นคุณผู้ชม

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับการทำงานเนี่ยมันต้องประสานหลายหน่วยงานมากๆ
เวลาจะแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นก็เลยไม่เคยให้สัมภาษณ์ลักษณะโจมตีหน่วยงานใดหรือใครเลย
เพราะว่าต้องทำงานกับทุกฝ่ายนะครับซึ่งวันนี้ทางอาจารย์ชัชชาติก็บอกเช่นเดียวกันนะฮะ
ปัญหาที่มีชัดเจนคือการประสานงานระหว่างหน่วยงานเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยอำนาจจำกัดนะครับ
หากมีความชัดเจนจากฝ่ายบริหาร ก็เชื่อว่าหลายอย่างจะบรรเทาลงครับ
ปัญหารถติดจะแก้ได้ด้วยรถไฟฟ้าต้องดูเรื่องรถเมย์ด้วย
เรื่องท่องเที่ยวได้รับเสียงสะท้อนจากทูตหลายประเทศครับ
เรื่องความไม่ปลอดภัยก็อยากประสานกับตำรวจท้องที่แล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวในการแก้ไขปัญหานะครับ
เรื่องที่คนที่อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยบ่นกันเยอะปัญหาสายสื่อสารนะฮะที่กลายเป็น
จุดเช็คอินไปแล้ว ใช่ใช่นะฮะว่าตรงไหนเนี่ยมันพันกันยั้วเยี้ยมากกว่ากันนะฮะ
แล้วก็มีการแชร์กันไปทางกรุงเทพมหานครเองครับ

แต่ต้องได้รับความร่วมมือจากกศธชการไฟฟ้านครหลวง
หากเป็นนโยบายชัดเจนก็จะผลักดันได้เร็วขึ้นนะครับ
ไปฟังเสียงทางผู้ว่าชัชชาติกันครับ
เพราะการที่เราจะไปผลักดันด้วยตัวเราเองเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่าย แต่ถ้าเกิดเรามีคณะกรรมการซึ่งเขาสั่งการมี
ทางชัดเจนผมว่าเรื่องนี้บรรเทาขึ้นเยอะหรือแม้กระทั่งการทำเรื่องรถไฟฟ้าที่ท่านนายกทำนะเรื่องการเชื่อมโยงฟุตบาททางเท้ามอเตอร์ไซค์รับจ้าง รถไฟฟ้ารถเมล์
เนี่ยคือภาพรวมของการเดินทางเพราะฉะนั้นรถจะหายติดได้ไม่ใช่แก้เฉพาะรถไฟฟ้าแต่ว่า
ถึงว่าต้องดูรถเมย์ดูฟุตบาททางเท้าดูทางเดินดูมอเตอร์รับจ้าง

ที่ทูตทุกคนมาพูดถึงก็คือเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว

ที่สร้างความไม่สบายใจท่องเที่ยว
อันนี้กรทมเองก็ได้ระดับหนึ่ง
ท่องเที่ยวตำรวจทท.
ถ้าเราร่วมมือกันได้อย่างบูรณาการ
ผมว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวที่แก้ปัญหาได้ดี อืม
นี่เป็นภาพช่วงชนหมัดใช่ไหมนะครับ
เนี่ยเป็นไงเปรียบเทียบกันเลยนะนะครับ

อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าก็อาจจะเป็นช่วงอากาศดีฮะไม่ร้อน มาก ค่ะ อืม
ก็ตั้งใจจะจัดให้เป็นเทศกาลใหญ่อยู่ในปฏิทินโลก

จากนั้นคุณเศรษฐาแล้วก็อาจารย์ชัชชาติอย่างที่เห็น

มีชนหมัดแล้วมีโอบด้วยนะ นะครับ
แต่ไม่มีใครบาดเจ็บนะคะ แข็งแรงทั้งคู่ ครับ
นี่นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาล ค่ะ
แล้วก็เป็นการเจอกันอย่างเป็นทางการครั้งแรก
หลังจากที่คุณเศรษฐานั้นเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ แล้วก็ยืนยันการทำงานกทมกับรัฐบาลแบบไร้รอยต่อ